ตอนแรกน้องก็นึกว่าเป็นโรคจิตปรากฏว่าเขาให้เลสด้วยนะ
แต่นางก็หล่อดูแบบสมสัดสมส่วนอยู่นะคะ
น้องยี่สิบเอ็ดเองตกลงน้องให้อสุจิไปหรือเปล่า

โรคจิตจริงไหมเอาไปฟังดีกว่าน้องไบร์ทอุ้ยตาย

โรคจิตไหมเนี่ยไปฟังเลยค่ะ
แล้วแบบทักมาแล้วก็แบบเสนอราคาให้เรา

ไม่มี ตกใจคือแบบเราไม่เคยเจอแบบนี้อะปกติก็จะมีแบบแฟนคลับมา ตกใจไหมคะ
Reply story ให้กำลังใจสู้ๆนะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเราเห็น
ไม่ได้ให้ไปนะคะ ไม่ได้ให้ครับยังเก็บไว้อยู่ครับ ยังเก็บไว้อยู่ตายแล้วน้อง ไปอะไรทำไม

อยากจะตัดสลับกล้องให้หันไปดูหน้าช่างพงช่างภาพในสตูมากเลย

แต่เราก็แบบ พี่แจ๊คไม่ได้เหมือนกัน